คุณผู้ชมจำได้ไหมคะเรื่องของน้องแบมที่เป็นนิสิตมหาวิทยาลัยมหาสารคาม
ที่ออกมาเปิดเผยข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องของการทุจริตเงินสงเคราะห์ผู้ยากไร้และผู้ป่วยโรคเอด
ศูนย์คุ้มครองคนไร้ที่พึ่งขอนแก่นกรมพัฒนาสังคมและสวัสดิการ
กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์
คือน้องแบมเนี่ยเขาไปฝึกงานแล้วก็มีการบังคับให้น้องเซ็น
เซ็นเอกสารในการเบิกจ่ายเงินที่น้องแบมเขาสังเกตว่ามันผิดปกติมันสอบไปในทางทุจริต
น้องแบมก็ไปแจ้งอาจารย์อาจารย์ที่นำนักศึกษาไปฝึกอะค่ะ
อาจารย์ตอนแรกไม่เชื่อบอกว่านักศึกษานิสิตเป็นเด็กเลี้ยงแกะ
ก็ไม่เชื่อน้องแบมก็เลยต้องเข้ากรุงเทพมาแจ้งเรื่องนี้ทั้งทางคอสชทั้งทางปปทให้มีการดำเนินการตรวจสอบ
ตอนนี้ก็เลยมีการตั้งคณะกรรมการตรวจสอบทั่วประเทศเลยนะคะสำหรับโครงการนี้
แล้วตอนที่มาแจ้งเนี่ยมากับเจ้าหน้าที่คนหนึ่งเป็นผู้หญิงเจ้าหน้าที่คนนั้นถูกไล่ออกไปแล้วนะ
โอ้โหแล้วก็ตอนแรกเนี่ยทางครอบครัวของน้องแบมก็เป็นห่วงเหมือนกันออกมาเปิดเผยข้อมูลแบบนี้ก็กังวลใจ
แต่น้องแบมบอกว่าก็ต้องเป็นสิ่งที่ควรทำเห็นอะไรที่มันทุจริตเราก็ต้องแจ้งค่ะ
แบมเขาเลยออกมาเปิดเผยข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับเรื่องนี้
น้องแบมบอกว่าก็รายละเอียดหลักฐานเอกสารอะไรต่าง
มอบให้กับคณะกรรมการสอบสวนข้อที่จริงไปเรียบร้อยหมดแล้ว
ตอนนี้มีคณะกรรมการในการตรวจสอบโครงการนี้ที่ขยายไปทั่วประเทศเลย
สำหรับศูนย์คุ้มครองคนไร้ที่พึ่งเขาตรวจสอบทั่วประเทศ
แล้วก็มีการตั้งคณะกรรมการตรวจสอบอาจารย์
ของมหาวิทยาลัยที่รับผิดชอบนักศึกษาในหลักสูตรนี้ด้วย
มีคณะกรรมการสองชุดตรวจสอบในส่วนของมหาวิทยาลัยเอง

คุณเป็นอาจารย์พอเด็กพบความผิดปกติ
แล้วมาแจ้งคุณ
จารย์ไม่ฟังอาจารย์บอกว่า

ที่มาแจ้งเนี่ยเป็นเด็กเลี้ยงแกะ
แล้วก็บังคับให้กราบเท้าเจ้าหน้าที่ที่ทำผิดด้วย
เพื่อให้ขอโทษแล้วก็ให้เรื่องจบ

แล้วก็เคยถูกหัวหน้าภาควิชาเรียกไปพบที่ห้อง

ทำไมมาให้ข้อมูลอะไรทำให้เรื่องมันวุ่นวายแบบนี้
อืมนี่ต่อว่าไม่พอใช้มือทุบหลังของเธอไปด้วยสองครั้ง

ทำไมต้องต้องมาว่าเธอต้องมาทำร้ายร่างกายเธอด้วย
ถูกว่าประมาณว่าเนี่ยทำให้มหาวิทยาลัยต้องเสื่อมเสียชื่อเสียง
ถ้าจะร้องทำไมไม่รอให้เรียนจบก่อนค่อยร้อง

หลายอย่าง นอกเหนือจากการให้กราบแล้วก็จะมีการ ตีหลัง ก็คือนอกเหนือจากการตีหลังก็มีการ บันทึกเสียงบันทึก
ในการสอบสอบสวนหนูตอนที่มีหนังสือจากปปทมาให้มหาวิทยาลัยตั้งคณะกรรมการสอบทั้งๆที่หนู

อาจารย์คืน เพราะว่าในในโทรศัพท์ของอาจารย์อะมันมีเสียงบันทึกแล้ว
เนี่ยค่ะน้องแบมหรือนางสาวปนิดานะคะ
ก็บอกว่าตอนนี้ก็ต้อง

ฝั่งหนึ่งก็ต้องเดินหน้าไปเรื่องของการทุจริตอะไรที่มันไม่ดีไม่ถูกต้อง
รู้ข้อมูลอะไรก็แจ้งเจ้าหน้าที่ไปอย่างตรงไปตรงมาโปร่งใส
ตัวเองก็ใกล้จะจบแล้วก็ต้องแบบโอ้โหตั้งใจเรียนอย่างเต็มที่
ก็ตลอดทั้งสี่ปีก็เคยเรียนมาอาจารย์ก็บอกเองไม่ใช่เหรอ
ว่าต้องยืนยันอยู่บนความถูกต้องต้องต่อสู้เพื่อคนยากจน
เป็นนักพัฒนาชุมชนที่ดีเธอก็ทำแล้วไง
แล้วที่ไปฝึกงานเนี่ยต้องทำเป็นสารานิพลเพื่อจะจบด้วย
กับว่าเธอต้องไปหาที่ฝึกงานแล้วก็ไปเริ่มต้นกระบวนการใหม่ด้วย
เนี่ยค่ะตอนนี้เธอก็ให้ข้อมูลกับเจ้าหน้าที่ไปทุกอย่าง
บอกมีอะไรคืบหน้าเธอก็ให้ไปหมด
ทำสองเรื่องคู่ขนานไปเรื่องของการเรียนแล้วก็เรื่องนี้ นะคะอืม
ตอนนี้เรื่องของความปลอดภัยก็มีทหารมีตำรวจมีฝ่ายปกครอง
ไปดูแลน้องอยู่แบบตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะคะ
เพราะว่าพอเกิดเหตุขึ้นเนี่ยก็เกรงว่าจะถูกข่มขู่คุกคามนะฮะ
พลเอกประยุจันโอชานะนายกลุงตู่เนี่ย
เป็นคนสั่งให้ทางทหารที่ขอนแก่นเข้าไปดูแลครอบครัวให้เลย
แล้วก็บอกด้วยว่าถ้าน้องแบมกับนางสาวนัฐกาลหมื่นพล
เป็นเจ้าหน้าที่ของศูนย์ณขณะนั้นที่น้องแบมไปฝึกงาน
แล้วก็เจ้าหน้าที่เขาบังคับให้เซ็นปรากฏว่าเป็นเซ็น
จ่ายเงินให้กับคนไร้ที่พึ่งคนเป็นโรคเอสแต่ไม่ได้จ่ายจริง
เธอก็พบความทุจริตเธอก็คุยกับรุ่นพี่แล้วก็ไปฟ้องร้องกันเนี่ย
พลเอกประยุทธ์บอกว่าถ้าไม่มีพี่จะฝึกงานทำงานอะไรนะ
เดี๋ยวไปนี่เลยกองร้อยน้ำหวานเดี๋ยวให้รับรับเข้ามาทำงานชั่วคราว
เป็นลูกจ้างอะไรก็ว่าอะไรเป็นตรงนี้ไปเลย
ทีนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องใหญ่จริงนะคะความทุจริตแล้วมันโครงการมันทั่วประเทศ
จากขอนแก่นเนี่ยขยายไปตอนนี้พบสิบเอ็ดแห่งแล้วนะฮะ
คสชปปทปปชเนี่ยเขาก็เดินหน้าตรวจสอบ
วันนั้นถ้าเด็กฝึกงานเซ็นจ่ายเงินให้กับคนยากไร้
น้องแบมเนี่ยไม่ใช่หลักสิบหลักร้อยนะคุณเขียนมาสอน สองพัน ค่ะ
กว่ารายชื่อเงินหลักล้าน
ถึงมือชาวบ้านแน่แล้วมันไม่ได้เป็นแค่ที่เดียว
คือต้องชื่นชมน้องจริงนะคะที่กล้าออกมาเปิดเผยข้อมูลแบบนี้
ใช่ก็ต้องช่วยกันปกป้องนะครับถ้าคนที่ออกมาเปิดเผยเรื่องแบบนี้
แล้วจะต้องเจอความลำบากโอ้โหมันวุ่นวายไปหมดกับชีวิตเนี่ย
ต่อไปใครจะกล้าเปิดเผยอะไรแบบนี้อีกนะฮะ